วันนี้ตำรวจปอทนำหมายสารบุกไปจับกลุ่มตัว
นายชัยรัฐยอดพรมหรือปู่มหาหมุณีที่ไลฟ์เฟซบุ๊ก
ในลักษณะอาณาจารย์อยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีการชักชวนให้ผู้คนเล่นพนันออนไลน์
โดยควบคุมตัวได้พร้อมกับหญิงสาวที่อยู่ในคลิปด้วยกันนะครับ
ขณะที่ผู้ที่เป็นคนว่าจ้างมาถ่ายคลิปนั้นตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะครับ

นี่คือคลิปต้นเรื่องก่อนที่นายชัยรัตน์ยอดพรมหรือปู่มหามุนีอิริยดาบท
จะถูกตำรวจปอทจับกลุ่ม
ในข้อหานำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์สู่ระบบคอมพิวเตอร์
และชักชวนผู้อื่นให้เล่นการพนัน
หลังไลฟ์สดเฟซบุ๊คคู่กับหญิงสาวชุดบีกินี่แดง

กับคำพูดเชิญชวนกดไลค์กดแชร์
และชวนให้เล่นเว็บพนันออนไลน์

สังคมต่างตั้งกำแพงวิพากษ์วิจารณ์

ที่โชว์ไลฟ์สดท้าทายให้ตำรวจมาจับ
สุดท้ายสิ้นลายอ้างความรู้น้อยไม่รู้กฎหมาย

เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

ยืนยันการกระทำเช่นนี้ผิดกฎหมายชัดเจน
ตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บ สี่ พรบคอมพิวเตอร์
นำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์สู่ระบบ

และความผิดฐานชักชวนให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนัน

ต้องระวังโทษปรับสูงสุด สองพัน บาท
จำคุกไม่เกินสองปี
โดยตำรวจได้ตามจับกลุ่มปู่มหาหมุณี

ส่วนลุงโทนี่บุรีทำเอง
ขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวหลังหลบหนี
พร้อมฝากเตือนประชาชนการกระทำใด
ที่เป็นการยั่วยุให้เกิดอารมณ์ความไคร่
แม้ไม่เห็นอวัยวะเพศหรือหน้าอก
ก็เข้าข่ายความผิดฐานลามกอนาจารย์ได้

ให้ถูกให้ควรไม่ใช่มาเกลียดอาณาจารย์แบบนี้
ด้านปู่มหาหมุณีก็ก้มหน้าตีหน้าเศร้า
รับความผิดอ้างว่าทำเพื่อความบันเทิง

และเผยว่าลุงโทนี่จ้างมาไลฟ์สด

พร้อมฝากบอกไปยังลุงโทนี่ที่ยังหลบหนี

และยืนยันกับสังคมจะไม่ทำเรื่องเช่นนี้อีก
นางงามนางสาวไทยเขาก็ใส่กันเขาก็เดิน
กันเต็มไปหมดใช่ไหมเราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรแต่พอดีมาได้ถามจากท่านผู้กำกับท่านผู้กำกับบอกไม่ได้นะปู่มันมีการ

เพราะว่าอยากจะรู้ว่าติดคุกต้องสมจริงหรือว่ายังไงคะ

แบบนั้นครับเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบตรงตรงอะเนาะเพราะพอผม

งานอย่างเช่นผมเคยอยู่กับ ทำงานกับสำนักงานปปสจะดูการทำงานของ
ที่จับยังไงนะครับโดยการนี่กับนักโทษ
ยังไงอยู่ในเรือนจำผมก็จะศึกษาแบบนี้เลย ผมเป็นคนตรงๆแบบนี้เลยครับผม เดี๋ยวขอขออนุญาตไม่ได้มามอบตัวนะครับ วันนี้ไปจับ เพราะว่าเขาไปให้สัมภาษณ์
ที่ช่องหนึ่งบอกว่าถ้าถ้าจะเชิญตัวให้เอา
ไปรับนะครับตอนนี้ตำรวจก็ไปรับพร้อมกับหมายจับนะครับ อ้าวไหนบอกสำนึกผิดจะมอบตัวเอง สรุปตำรวจไปจับ ครับผม ครับผม
ก็คือก็อย่างที่ที่เป็นข่าวนะครับ
หลังจากนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังยังศาลอาญา

กลายเป็นจุดจบเน็ตไอดอลสายเกลียนไปอีกราย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน